คุณผู้ชมค่ะช่วงสงกรานแบบนี้หลายบ้านสนุกสนานเต็มที่
กับการเล่นน้ำกันอยู่แต่มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
พยายามเหลือเกินจะสู้ชีวิตนะคะอยากจะจอยไปกับการเล่นน้ำ
แต่บอกเลยว่าเทศกาลแบบนี้โอ้ยชีวิตสู้กลับค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย กำลังรอ กูกำลังบอกรอหนึ่ง อุ้ย หามท้ายลงติ๊กต็อก รอเลยว่าโอ้โห หมดเลยหมดเลย
เป็นไงนะขวัญเดินมาอย่างหล่อ
ยังหล่อเลยแต่แฟลตเออลื่นลงไป
คุณผู้ชมค่ะ บอกว่าไม่ได้มุกนะคุณผู้ชม

อย่าเฝ้าหลายอย่าเฝ้าหลายอายนะจ๊ะ
นี่แหละค่ะการกระทำของเบิ้ลปฐุมราช
ทำให้เราเข้าใจไอ้คำที่ว่าหล่อลื่น

การกระทำพฤติกรรมเหล่านี้
นะฮะวิ่งมาอย่างเท่แล้วก็ดันมาลื่น
เอาอีกขั้นสุดท้ายนี่แหละค่ะก่อนจะขึ้นเวที
โชคยังดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร

ก็เลยนอนแช่แป้งไปเลยตรงนั้นนะคะ
เจ้าตัวก็เลยแซวตัวเองออกอากาศเลย

มาเสียเชิงให้ขั้นบันไดก่อนจะถึงเวลาซะได้
พอหายอายแล้วก็ ทำหน้าที่ ต่อแล้วกันคุณผู้ชมบักรอ แน่นี่

เพราะว่านักร้องเต้นไปแล้วเออนะฮะ
ไม่ธรรมดา นี่เป็นไงเป็นไง โอ้โห

สาวคนนี้ไม่ถึงเทศกาลสงกรานก็สู้ชีวิตอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่แล้ว
จ๊ะนงพนีพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของเรา
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ไปเจอแก้วเครื่องดื่มจากคนดูนะจ๊ะ
เจอรองเท้าแตะทำพิษเฮ้ยรองเท้าแตะมันจะทำพิษยังไง
กะว่ามาคอนเสิร์ตในวันสงการคุณดูสภาพ
เชื่อว่าหลายคนต้องเจอกับเหตุการณ์นี้
นี่คือรองเท้าเขาเรียกอะไรรองเท้ายางมั่นแพร่
มันแพรด มันแพรดค่ะคุณผู้ชมเวลามันเปียกแล้วมันก็ลื่นไป

ต้องเดือดร้อนเพื่อนร่วมวงมาช่วยกันดึงออกไปหน่อยนะคะ

ยังอยู่กันที่เรื่องของรองท้องรองเท้าเนี่ย
คุณผู้ชมไปปิดท้ายความสู้ชีวิตของแพทย์วงเคลียร์กันหน่อย

ฉีดน้ำปกติเขาบอกว่าอย่าฉีดหน้ากันนะคะ

เอาไม่ฉีดหน้าได้งั้นฉีดขาแล้วกัน
ไปฉีดไปที่รองเท้าคุณผู้ชม

คราวนี้รับน้ำเต็มอย่างกับอ่างเก็บน้ำ

ดูกันไปเห็นเลยว่าพี่ไม่ใช่ว่าฉีดหน้าหนู

เทออกมาน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน สู้ชีวิตทุกคน
ใช่แต่เทศกาลสงกรานมันก็แบบนี้แหละสนุกสนาน
แต่ก็ย้ำกันอีกทีนึงนะเรื่องความลื่นอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะ